คนจะจมน้ำตายอยู่แล้วแต่ทำไมคนข้างบนสะพานไม่ช่วย
มันแกล้งเชื่อดิพูดกันแบบนี้
พูดกันแบบนี้มันแกล้งมันแกล้งนะฮะ
เราถ่ายคลิปไว้แล้วก็หัวเราะแล้วก็ส่องไฟลงไปแบบนี้นะครับ
แล้วก็บอกโอ้ไม่ต้องห่วงมันหรอกมันว่ายน้ำเป็น
แต่ถ้ามันจมไปเดี๋ยวให้ใครมาจัดการรู้ไหม
ให้พี่ปอเข้ามาจัดการปอเต็กตึง
คุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นเลยนะครับเพราะว่ามันมีคลิปออกมาให้เห็นฮะ ส่องดิส่องไว้ น่ากลัว

ทำไมวะกูไม่เข้าใจ มันว่ายน้ำได้

เชื่อดิ เฮ้ยจะว่ายไปทำไม มันว่ายน้ำเป็น ว่าเป็นไหม
เหมือนคนเลยจมน้ำ อืมมัน ไม่ใช่ เพราะว่ามีคนสนใจ เข้าใจปะมันมันจะมีคนสนใจ
เรียกร้องความสนใจ อืม เฝ้าไปดูมันก่อน แล้วก็ค่อยเรียกแจ้งปอเต็งตึง เอ้าใคร เออก็จะรู้อย่างนี้แหละ เล่นไปตายนะคะ

นี้นะฮะคนที่กำลังจะจมน้ำถูกน้ำซัดน้ำไหลไป
จนสุดท้ายเหลือแต่มือโผล่มาไม่มีใครลงไปช่วย
วัยรุ่นที่อยู่ข้างบนจับกลุ่มส่องไฟถ่ายคลิป
แล้วก็คุยกันบอกว่าโอ้แกล้งจมน้ำเรียกร้องความสนใจ
แล้วก็หัวเราะชอบใจกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยเรียกพี่ปอมาช่วย
นะฮะปล่อยให้เป็นผีพรายในน้ำมันแกล้งนะครับ
คนที่กำลังจมน้ำก็คือนางสาวสุรัตน์วดีอายุ สามสิบสอง ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ
คลองชมประธานที่บ้านตาศรีตำบลวังไก่เถื่อน

ที่เกิดเหตุเป็นลำคลองลึกประมาณสามเมตร
และคุณท้ายที่สุดจะเห็นภาพสุดท้าย
ว่ามือที่โผล่มาค่อยจมไป

ท้ายที่สุดคุณผู้ชมฮะนักประดาน้ำ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
งมร่างของผู้หญิงคนนี้คือนางสาวสุรัตวดี
ขึ้นมาจากน้ำได้เห็นไหมตายจริงๆคุณไม่ได้แกล้งนะฮะไม่ได้แกล้งจะจมน้ำสุดท้ายตายจริงๆครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้เป็นแม่ฮะผู้เป็นแม่ก็คือนางสุริน
นางสุรินเต็งมิ่งอายุห้าสิบสองปีแม่ของนางสาวสุรัตน์วดี
จัดงานศพลูกสาวด้วยความเศร้าโศกเสียใจ

บอกว่าโอ้โหทำไมคนใจร้ายไม่ยอมช่วยเหลือลูกสาวของเธอ
ปล่อยให้จมน้ำตายต่อหน้าต่อตาจิตใจทำด้วยอะไรนะครับ
คือเธอบอกแบบนี้วันเกิดเหตุยอมรับเลย

ดื่มเหล้าแล้วลงไปเล่นน้ำตอนค่ำประมาณสักสองทุ่ม
แล้วลูกก็เหมือนไหว้จากฝั่งหนึ่งจะไปอีกฝั่ง
เกาะต้นสโหน่เอาไว้คุณผู้ชมเห็นในคลิปใช่ไหม
ที่มีต้นสโหน่แล้วมือของลูกสาวหลุดจากต้นสโหน่
กำลังจะจมน้ำและพยายามร้องขอให้คนช่วย
เพราะถ้าดูในคลิปจะได้ยินเสียงโอ๊ยโอ๊ย

นางสาวสุรัตนวดีส่งเสียงมาโอ๊ยโอ๊ย
แต่คนเห็นเหตุการณ์ไม่มีใครช่วยเหลือสักคนเดียว

แม่เนี่ยโอ้โหปวดใจมากนะฮะที่เห็นคลิปแบบนี้และคาใจมาก
ช่วยได้ทำไมไม่ช่วยยื่นไม้ลงไปก็ได้
หรือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้
แม่บอกขนาดหมาตกน้ำนะคนเรายังต้องช่วยหมาเลย

คนทั้งคนไม่รู้ว่าหัวใจของคนที่อยู่บนสะพานทำด้วยอะไรนะฮะ
แม่เปิดเผยอีกว่าลูกสาวเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก็เกิดอาการเครียดมาตั้งแต่ช่วงโควิด
ลูกสาวหลังจากมีปัญหาชีวิตก็ชอบดื่มเหล้า

แม่เสียใจมากที่รู้ว่าลูกตายนะครับ

เอาผิดกับคนที่ไม่ช่วยลูกสาวของเธอ
ก็ไม่ได้อะไรนักหนา ว่าติดใจว่าทำไมไม่ช่วยคนมั่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่เห็น
ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เห็นคลิปอันนี้ออกมาก็เผาก็เผาไปเลยอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาถ่ายรูปบอกปล่อยมันเลยจมน้ำไป
อะไรอย่างเงี้ยปล่อยมันเลยมันขออะไรนะ
ขอความสนใจอะไรอะ
ปล่อยมันจมน้ำตายเป็นผีพายไปเลยอะไรแล้วก็หัวล่อ
กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนเป็นแม่

ออกมาแล้วเจ็บปวดขนาดไหน
คุณคิดดูว่าคุณแม่บอกว่าแม่เจ็บปวดขนาดไหนนะครับ
ทีนี้แม่เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสพหันคา
ของจังหวัดชายนาฏเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ

ต้องเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ถ่ายคลิปมาสอบสวนอีกครั้ง
เดี๋ยวจะมีข้อกฎหมายให้คุณผู้ชมได้ทราบนะ
ว่าการที่เห็นคนจะตายต่อหน้าต่อตาแล้วคุณไม่ช่วยคุณมีความผิดยังไงนะครับ
แต่ทีนี้ นักข่าวของเรานะก็พยายามติดต่อกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวไป
กลุ่มวัยรุ่นบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์

นักข่าวก็เลยติดต่อไปที่ใครอีกคนรู้ไหม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลวังไก่เถื่อนอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
ผู้ใหญ่ลูกบ้านคนที่จมน้ำครอบครัวเป็นยังไง
และกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่ไปช่วยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านคือร้อยตรีกิติศักดิ์บอกว่าผู้ตายเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แต่ผู้ตายเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาหลายครั้ง

อ๋อหมายถึงแบบเหมือนกับลงไปอยู่ในน้ำแล้วก็
ไม่ใช่ลงไปอยู่ในน้ำหมายถึงว่าจะฆ่าตัวตาย
คือเคยวิ่งให้รถชนบ้างแหละ
แล้วก็บางครั้งที่กินเหล้าก็เมาอารวาสบ้างแหละ
และคืนเกิดเหตุผู้ตายก็ดื่มเหล้าเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ทำลายข้าวของจนคนในหมู่บ้านโดยเฉพาะเด็ก

และวันนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่เห็นว่านางสาวสุรัตนวดี
เดินลงไปในน้ำก็เรียกให้ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะ
แต่นางสาวสุรัตนวดีไม่ยอมขึ้น
วัยรุ่นเขาก็เลยปล่อยนึกว่าแกล้ง
เพราะว่าที่ผ่านมาเคยทำลักษณะจะฆ่าตัวตาย
แล้วจริงแล้วเขาว่ายน้ำเป็นไหม?

คือทางวัยรุ่นให้ข้อมูลกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ
บอกว่าวันนั้นน้ำมันไหลแรงมากแล้วฝนก็ตกชุกด้วย
แล้วก็ในกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่บนสะพานก็มีแต่ผู้หญิง

ก็เลยไม่สามารถที่จะตัดสินใจลงไปช่วยได้
แต่ก็ได้โทรศัพท์มาแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านรู้
หลังจากเห็นนางสาวสุรัตนวดีจมน้ำจมท่าไป
แล้วคือเขาเข้าใจด้วยไงว่าแบบว่ายน้ำเป็น

นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องของข้อกฎหมายที่ควรรู้

เห็นคนจะตายหรือเห็นคนจะถูกทำร้ายจะตายแล้วเราไม่ช่วย

มีข้อกฎหมายซึ่งทนายที่มาให้ข้อมูลกับเรา

คุณผู้ชมฟังข้อกฎหมายเรื่องนี้หน่อย
เพราะทีมข่าวของเราเนี่ยสนใจเรื่องนี้แล้วก็สัมภาษณ์ทนายทนายเดชานะฮะ ควรจะเข้าไปช่วยถ้าเราช่วย คนว่ายน้ำเป็นกับคนว่ายน้ำไม่เป็นมองแป๊บเดียวก็รู้ครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนบ้านนอกนะ
ดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีคนมาแจ้งความนะฮะ

เพราะเป็นอาญาแผ่นดินนะครับ
คือคนไทยนี่ชอบทำคอนเทนต์ระวังนะฮะ
เห็นคนกำลังจะเป็นจะตายแทนจะช่วยเหลือกลับไปยืนถ่ายคลิปเนี่ย
มันมีลักษณะของคนบางคนที่เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวไม่มีสำนึก
นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมจำเอาไว้เรื่องข้อกฎหมายนะ
ความผิดอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ
ก็บอกไว้แบบนี้ผู้ใดเห็นผู้อื่น
ตกอยู่ในพยันตรายแห่งชีวิตซึ่งตนอาจช่วยได้
โดยไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น
แต่ไม่ช่วยตามความจำเป็น
ขีดเส้นใต้ตรงนี้ไม่ช่วยตามความจำเป็น
ต้องระวังโทษจำคุกแล้วก็ปรับเลยนะหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
เรื่องนี้อย่างที่อาจารย์บอกไม่จำเป็นต้องมีเจ้าทุกข์ที่เป็นผู้เสียหาย
แต่ว่าตำรวจสามารถเรียกสมมุติกลุ่มวัยรุ่นมาสอบปากคำได้เลยนะครับ
หรือบางคนเห็นคนเขาตบตีกัน
ส่วนตัวเองก็ยืนดูถ่ายคลิปทำคอนเทนต์
เห็นคนจะเป็นจะตายแล้วไม่ช่วย

ส่วนนี้กรณีถ้าอ้างว่าไม่รู้คิดว่าเขาแกล้ง

แต่อาจารย์เดชาบอกว่าทนายเดชาบอกว่า
คนจะจมน้ำตายมันดูออกดังนั้นมันอาจจะฟังไม่ขึ้น
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ก็มีสองแนวคิดนะ

ความคิดหนึ่งก็บอกเอาฉันจะไปช่วยยังไงอะก็เนี่ย
เขาจมลงไปอย่างนี้ฉันก็กลัวอันตรายของฉันเหมือนกัน
ไม่กล้าเข้าไปช่วยหรอกหรือผัวเมียตบตีกัน

ฉันจะเข้าไปห้ามฉันก็กลัวฉันจะตายเหมือนกัน

กรณีแบบนี้อาจจะสามารถช่วยได้
ตะโกนโยนยื่นตะโกนให้คนช่วย
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มา

มันต้องแสดงให้เห็นพฤติการของการพยายามจะช่วยเหลือ